ท่านผู้ชมครับไปดูคลิประทึกที่เกิดขึ้นกับรถคันหนึ่งนะฮะ
เขาบอกว่าภาวะกันเลยทีเดียว
กำลังจะไปแต่งหน้าให้กับเจ้าสาวไปเจอรถคันหนึ่งเนี่ยขับไล่ชน
แล้วตะโกนทวงจะเอาเมียเขาคืนมา

พี่พี่ทำอะไร

พี่เข้าใจผิดแล้ว

ครับพี่หนูเป็นช้างแต่งหน้านะ

รับทีมงานคือช่างผมแถวหน้า

ดหน้าชนท้ายแล้วชนซ้ำ

คลิปอีกน่าจะ

คืน อ่า เข้าใจผิดแล้ว พี่เข้าใจผิดแล้ว ครับ นี่

ครับ แล้วก็ประกาศตามหา

ขวาของรถด้วย จนเสีย
หายหมดเลย ตอนนี้เอา

รับผิดชอบเพราะว่าหายไป
เลย ไม่รู้ว่าตอนนั้นมีส

ไม่รู้ว่าแจ้งความหรือยัง